นี้นี่ตัวละครเยอะมันจะมีความโยงใยกันหน่อย
คือต้องบอกก่อนนะว่าพี่เพชรกับดาวเขาเป็นเหมือนกับเป็นพี่ที่รู้จักกัน
ดาวเนี่ยเธอท้องอยู่นะปรากฏว่ามันไปมีเรื่อง
ไปมีเรื่องกับยูทูบเบอร์ที่เขาโชว์ตัดเล็บขบอะพี่
ชื่อว่าเจนุสมันมีนะยูทูบเบอร์แบบนี้ค่ะ
คนตามก็เยอะเหมือนกันปรากฏว่าเจนุสเนี่ย
มามีเรื่องกับพี่เพชรบีบคางอย่างนี้พอบีบคางปั๊บ
ดาวเห็นดาวที่ท้องอยู่นะ เข้าไปช่วย ครับ
แล้วดาวน่ะเลือดออกตลอดเลยอะ ตอนนี้กลัวมากว่าเธอจะแท้ง เฮ้ย

แล้วบีบที่คาง พอบีบที่คางเพชรอืม
ปรากฏว่าเพชรน่ะเพิ่งไปทำคางมา

ใช่เพิ่งไปทำคางมาไม่ถึงวัน
คือต้องเจ็บแน่และอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ
ดาวที่ท้องอยู่เห็นเห็นว่าพี่โดนบีบ

แล้วมันก็เลยกลายเป็นความชุนละมุนกัน
แบ่งกันชุลมุนชุ ลเกกันอยู่ แบบนี้ค่ะ โอ้โหเนี่ย
วงนั้นน่ะ ใช่แล้วญาติของแต่ละฝ่ายดูสิ
ก็รีบเข้าไปช่วยเหลือบางส่วนก็ช่วยกันห้ามค่ะ
กล้องวงจรปิดอาจจะเห็นจะเห็นว่าเนี่ย
มันมีช่วงจังหวะที่เพชรหลุดมาจากวงตบตีแล้วนะ
แล้วหลังจากนั้นก็ไปหยิบมือถือของดาว
แล้วเป็นจังหวะที่เจนุสปรีไปตบด้วย
แล้วดาวอะดาวมีจังหวะที่เสียจังหวะล้ม
แล้วดาวด้วยความที่เธอท้องนี่จังหวะนี้

แล้วดาวเนี่ยอย่างที่บอกค่ะว่าดาวท้องอยู่ไง
ดาวก็เหมือนกับแบบป้องกันท้องตัวเองไว้

นี่ดูสินอนอยู่สี่วัน

แล้วมีเลือดออกมาจากช่องคลอดตลอดเลย
ลูกดิ้นน้อยลงด้วยจะแท้งไหม

เยาะเย้ยผ่านทางเฟซบุ๊กอีกนะคะ

กูหัวเราะเยาะล่วงหน้าก่อนเลยได้ไหม
มีการมาโพสต์แบบตบที่หัวแต่เลือดออกที่เนี่ย
ซึ่งยังไงก็จะเอาเรื่องจะเอาเรื่อง

ก็ดำเนินคดีตามไปตามกฎหมายเท่านั้นค่ะ
ตามที่เห็นสมควรตามกฎหมายไปเลยค่ะ

เพราะว่าให้พี่สาวกับพี่ชายเป็นคนจัดการเรื่องนี้ให้
ค่ะ หลายคนมองว่าเอ๊ะเป็นญาติกัน
ไกล่เกลี่ยกันได้ไหมคุยกันได้ไหมอย่างนี้ค่ะ
อันนี้ก็ต้องไปตามความเป็นจริงนะพี่
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของรูปคดีไปแล้ว

ตอนนี้ก็เลยให้พี่สาวกับพี่ชายเขาเป็นคนจัดการไป

ตอนนี้ก็คือน้องก็ยังอยู่นะคะยังเต้นดีอยู่

วันนี้ก็ต้องรอหมอสูนะคะหมอเฉพาะทางว่า

เพราะว่าตอนนี้ได้แค่ประคับประคองน้องไปอย่างเดียว
นี่ไงดาวดาวให้สัมภาษณ์แบบนี้คือต้องนั่งวิวแชร์นะ

นุษย์ยืนยันไม่ได้ทำร้ายดาวนะ

แต่ไม่ได้ทำร้ายร่างกายนะแต่แค่จิกผม
ซึ่งดาวเนี่ยไปผลักเจนุส
แล้วพอลูกสาวเห็นก็เลยมาช่วยเจนุสไง
มันก็เลย ชุลมุนเออเนย มาช่วย ชุลมุนเลยทีนี้ เนยไงเนย ลูกสาวเจ๊นุชอะไปช่วย อืม
แต่เจนุสบอกต้นเหตุทั้งหมดมาจากเพชร

แล้วเจนุสบอกเดี๋ยวจะเดินทางไปโรงพักเดิมบางนางบวช
เพื่อไปให้ปากคำตามที่คู่กรณีไปแจ้งความ

เจนุสบอกว่าจะยอมรับในส่วนที่ตัวเองผิดเท่านั้น
โหนี่ดอมคิดดูนะขนาดทั้งสองฝั่งเนี่ยจ
จริงถ้ามานับญาติกันก็เป็นญาติกันนะ

แต่หลังจากนี้ก็คงจะไม่ญาติดีต่อกันแล้ว
นี่มีคนสูงอายุด้วยนะป้าจุกอะยายจุกนั่นน่ะ
จุกป้าจุกนี่แหละเป็นญาติของทั้งสองฝ่าย

เอาสืบไปสืบมารู้ว่ายายจุกกับแม่ของเจนุส
ก็คือยายชะอ้อนเป็นญาติกันไง
แล้วเอ๊ะจริงทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน
จะแจ้งความดำเนินคดีกันมาแล้วก่อนหน้านี้
เลยคิดว่าโหแล้วพอมาเกิดเรื่องแบบนี้อีกอะค่ะ

มันไม่น่าจะจบกันง่ายนะสิ